เวลาที่๑ที่๑ข้อมูล
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ขอให้ทุกคนพลิกเขียงบนโต๊ะขึ้นมาครับ

ฮะ นี่กระจกนี่นะ กระจกหนึ่งบาน หืม
อยากถามจังนี่มันคืออะไรกันแน่ ตั้งใจทำอะไร

สวยที่สุดเลย
สตาร์เชฟทั้ง ห้า เห็นตัวเองในกระจกรู้สึกตกใจหรือเปล่า
ตกใจมาก ปังเหลือเกินค่ะ
เอาละครับ การแข่งขันในครั้งนี้ใช้อาหารหนึ่งอย่างที่บ่งบอกถึงตัวคุณเอง
ทำอาหารในรสชาติของตัวเอง ต้องสมบูรณ์แบบที่สุด
และนำมาให้กรรมการทั้งสามท่านได้ชิม
เอาละครับ ผมอยากถามเอลล่าหน่อยค่ะ
ว่าคุณเห็นอะไรในกระจกบ้างครับ

เฮ้อจินเสียงล่ะ คุณเห็นอะไรในกระจกบ้าง

โ ห เงา ของคุณแม่เหรอ?
สินไปชิง ผมเห็นสิ่งหนึ่งในนั้น
ที่จริงผมเห็นคนในครอบครัวกำลังรออยู่

ฉันเห็นลูกสาวปีศาจวัว อ่าฮะ
ฉันพูดเล่น เรื่องลูกสาวปีศาจวัวอะไรนั่น
แต่ว่าสิ่งที่ฉันเห็นจริงๆก็คือ
ลูกชายกำลังทานอาหารที่ฉันทำ
ด้วยสีหน้าที่พึงพอใจเอามากๆเลยล่ะค่ะ
หวังว่าพวกคุณจะแสดงความสามารถในการปรุงอาหารออกมาให้หมด
เรารอผลงานของพวกคุณอยู่หวังว่ารสชาติจะถูกปากเรา
จากเวลาแข่งขันหนึ่งชั่วโมงขณะนี้เริ่มได้

สตาร์เชฟได้แรงบันดาลใจจากตัวเองในกระจก
ทำอาหารบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตของพวกเขา
เมื่อหมดเวลาหนึ่งชั่วโมงจะเลือกผู้ชนะหนึ่งท่าน
เพื่อเป็นหัวหน้ากลุ่มในการแข่งรอบต่อไป
เอ๊ะ ผู้กำกับชอบทานเกาลัด
ขอให้คุณแกะเกาลัดที่ทำให้หมด
ตอนแรกที่เข้าไปก็ไม่ค่อยมีความสุขค่ะ
เพราะว่าอยากจะนำเมนูที่อยากทำที่สุดมาให้ทุกคนได้ทาน

แค่ต้องรับบทลงโทษเท่านั้นเอง
ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกไก่ไก่
ตอนนี้ฉันกำลังเตรียมเมนูที่ฉันคุ้นเคยที่สุดในชีวิต
นั่นคือไก่ตุ๋นน้ำมันงา

ถ้าให้ผมทำอาหารหรือถ้าเพื่อนถามว่า
จางเลี่ยง เมนูถนัดของนายคืออะไร

เมนูที่ฉันทำในวันนี้ก็คือ

ตอนที่ฉันอยู่อเมริกาไปอยู่กับลูกช่วงเปิดเทอมฤดูร้อน
เขาจะกลับมาทานข้าวกลางวัน
ฉันก็เลยต้องทำอาหารที่ง่ายและเร็วที่สุด

ดังนั้นฉันก็เลยหัดทำข้าวราดซอสเนื้อและเห็ด
ผัดหมูสามชั้น เป็นเมนูที่แม่ผมทำให้ทานตลอดครับ
ทุกครั้งที่เหน็ดเหนื่อยกลับบ้าน ที่บ้านก็จะมีอาหารอย่างหนึ่ง
นั่นก็คือ เนื้อตุ๋นบ๊วยครับ
เมนูที่ผมคิดว่าเป็นความรักของแม่ที่มอบให้ครอบครัวตั้งแต่เล็กจนโตเลยล่ะครับ
ทำไมผมถึงเลือกกุ้งซอสมะเขือเทศล่ะเหรอ ที่จริงผมอยู่กับแม่ยายและพ่อตาครับ
นี่เป็นเมนูประจำของครอบครัวเรา และเป็นเมนูที่แม่ยายกับภรรยาผมชอบทานมาก
ผมจะทำให้กินจนคอเลสเตอรอลขึ้นเลยล่ะครับ
นี่ก็เป็นเต้าเจี้ยวธรรมดานี่แหละครับ แต่เต้าเจี้ยวนี้ห้ามใส่ลงในน้ำมันร้อนๆ
คือถ้ามันไหม้ก็จะมีรสขมนะครับ เราต้องใส่ในน้ำมันอุ่นๆแล้วค่อยๆผัดจะดีกว่าครับ
น่ากินจัง จางเลี่ยงทำได้แตกต่างมากเลย

ว้าวเนื้อวัวตุ๋นออกมาจากเตาแล้ว

ถ้าเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะมีผลกระทบกับอุณหภูมิไหม
ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยเหรอครับ?

ไม่ ไม่ไม่ หนึ่ง ชั่วโมง เนี่ย แล้วทุกคนก็ส่ง พร้อมกันนะ เวลา แข่งหนึ่ง ชั่วโมง ไง อ่าพร้อมกันเลยใช่
เข้าใจนะ เสร็จพร้อมๆกันด้วย
ลาดแล้ว ผมคิดว่าพอทำเสร็จแล้วยกมือขึ้น ให้กรรมการมาชิมได้เลย
ตอนนี้มีเวลาอีก ยี่สิบ นาที

ตอนหลังผมโน้มน้าวตัวเองไม่ได้แล้ว
คิดว่าทำเมนูนี้อีกรอบไม่ได้ ต้องทำเมนูที่มีความหมายมากกว่านี้
ผมคิดว่าไม่ได้ ผมต้องลองอีกครั้งหนึ่งทำใหม่อีกครั้ง
ผมคิดว่าเวลาน่าจะไม่พอนะครับ

เพราะตอนอยู่ที่บ้านไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา

แต่ที่สตาร์เชฟกำหนดเวลาด้วย

ปกติต้องใช้ สามสิบ นาทีเลยอะ

คุณมีเวลาเหลืออีกสิบนาที

อะเอาละ

หนึ่งนาทีได้เลย
ที่หุงสุกแล้วมันใสมากเลยอะ
ทุกท่านเหลืออีก สามสิบ วินาที

ฉันแต่งจานไม่เป็นอะ

เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา

คุณทำเนื้อวัวตุ๋นสองจานในหนึ่งชั่วโมง
คุณจะส่งจานไหนดีครับ
เมื่อพิจารณาแล้วผมส่งจานแรกดีกว่าครับ

มันเป็นเอ่อพริกที่มีความเปรี้ยว

มันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คะแนน

ถ้าอยากให้ผมพูดถึงจุดด้อยแล้วก็
เคี่ยวเนื้อวัวได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ

ถ้าทำให้สมบูรณ์แบบขึ้นอีกนิด

อาศัยความระมัดระวังและพิถีพิถัน
ผมคิดว่าวันนี้ผมคงประทับใจมากเลยทีเดียว

อืมอืม

นูประจำบ้านก็จะมีรสชาติแบบที่บ้าน

เนื้อหมูใช้เวลาเคี่ยวไม่พอนะครับ

ถ้าผมทำเมนูนี้ผมจะพิจารณาก่อนว่า
ต้องหั่นหมูให้เล็กลงสักนิดหนึ่ง

แบบนี้รสชาติจะเข้าเนื้อได้เร็ว

สองผมจะเลือกหม้ออบความดัน
แบบนั้นผมจะสามารถใช้เวลาเพียง

ขอบคุณมากครับ จานหลักของฉันคือไก่ตุ๋นน้ำมันงา ส่วนจานที่สองคือแตงกวาแช่ซีอิ๊วทำไมต้องเตรียมจานนี้ เพราะว่า
บางคนทานไก่ตุ๋นน้ำมันงาแล้วเผ็ด เหมือนสามีฉัน ใช่ เพราะมันค่อนข้างร้อน
ค่ะแตงกวาสามารถลดความเผ็ดร้อน ได้ค่ะ ลดความเผ็ด ผมคิดว่ารสชาติเข้มข้นกว่านี้ได้อีก
แต่วันนี้อาหารจานนี้ มันไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่
แต่ผมคิดว่าอันนี้มันดีมากๆเลยนะ

ส่วนต้องปรุงอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยๆแก้ไขกันไป
ต้มไก่ต่อไปเรื่อยๆจะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมเอง

เมื่อผ่านการต้มมันจะเข้มข้นขึ้น
เมื่อคุณนำเกลือผสมผสานเข้าไปจะได้ความรู้

งานที่หรูหรามาก กลับไปลองอืม

ไปเชิญหวังหลินนำอาหารขึ้น
มาได้ครับ อันนี้เรียกว่าข้าวราดซอสเนื้อ
และเห็ด หวังว่าผมจะได้

ชีวา เพราะคุณมองไม่เห็นร
ยิ้มผม ใช่ ฉันหวังว่าคุณจะ
อืม อร่อย งี่ ขอบคุณค่ะ

ค่ะ จานนี้เป็นกุ้ง

เล่าทะลุแม่ยาย อ๋ออืม อืม ความ

สึกว่ารสมะเขือเทศมันเข้ม

ให้ใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่าผมค่อน

สเตอรอล ขอบคุณ
ซินไปชิง ขอเชิญ
สตาร์เชฟทั้งห้ามาข้าง
หน้าด้วยนะครับ ขอเชิญเลย
เชิญผู้

มีอีกห้าคนเหรอคะ ไม่ใช่เราแข่งกันห้า
คนเหรอ ยินดีต้อนรับยังถือ โอ้
ลัดอยู่เหรอ และแชมป์ของเรา
ก็คือ อะไรอะ จางเลี่ยง
ว้าว เห็นไหมล่ะฉันบอก

ครับคุณเป็นผู้ชนะในรอบนี้ ความจริง

ครับ เราคิดว่าเนื้อวัวตุ๋นของจางลี่
ยงนั้นน่ะเขาทำได้ดีใน
ทุกๆขั้นตอนเขาทำเสร็จภายใน

และเหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาที ผมคิดว่าอาหารต้องเย็นหมดแน่นอนนะครับ
การแข่งขันจบจานที่สองก็เสร็จพอดี ผมคิดว่ามันยากมาก
เพราะนี่เป็นการผสมผสานระหว่างเทคนิคและความเร็วเยี่ยมยอดจริงๆ

ยินดีด้วย คุณได้รับ ชัยชนะในรอบนี้ และคุณจะได้เป็นหัวหน้าทีมในรอบต่อไปยินดีด้วยนะคะ

สตาร์เชฟทุกท่าน การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
และการแข่งจะยากขึ้นเรื่อยๆ
ผมหวังว่าสตาร์เชฟทุกท่านจะปรับทัศนคติของคุณ และคว้าทุกโอกาสไว้ให้ดี

บ๊ายบาย ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ